มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งที่กาลสินนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มเขาไปเที่ยวผับ
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายจนแบบสะบักสบอม
พี่สาวของคนเจ็บเนี่ยโพสต์ภาพน้องชายที่ถูกทำร้าย
แล้วก็ระบุข้อความว่าไม่ว่าคุณเป็นใครทำกับเราขนาดนี้
คุณก็ต้องเจอกับกฎหมายน้องชายเจ็บปวดที่สุดในชีวิต
พ่อแม่พี่เจ็บสุดหัวใจเหตุเกิดที่บาร์แห่งหนึ่งในกรสิน
ใครทราบเหตุการณ์ช่วยแจ้งทีแล้วก็ทิ้งท้ายว่า
น้องชายเราเจ็บหนักมาก ให้ภาพอธิบาย
แล้วก็เห็นภาพบาดแผลอย่างเงี้ย เห็นภาพใครก็ต้องบอกว่าหนัก
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าพี่สาวคนเจ็บคงไม่รู้เรื่องละมั้ง
ว่าคนเจ็บไปกลางไปอารวาสหาเรื่องเขาก่อนในผับ
คนละมุมเลยใช่เดี๋ยวฟังอีกมุมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าดูมุมนี้ก่อนมุมนี้เนี่ยมุมคนเจ็บ
พี่สาวเขาบอกว่าน้องชายกับเพื่อนสนิทรวมสี่คน
ไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองกรสินตามปกติ
หลังผับปิด น้องชายถูกรุมทำร้ายจนกระดูกเบ้าตาแตก
ช้ำทั้งใบหน้าไม่สามารถอ้าปากได้ พอรู้เรื่องตกใจมาก
เพราะว่าน้องชายแล้วก็เพราะน้องชายแล้วก็เพื่อนน้องเนี่ยบอกว่าถูกคนประมาณสามสิบคน
รุมทำร้ายจนสาหัส ยืนยันว่าน้องชายเขาเป็นคนเงียบเงียบ
ไม่ค่อยพูดเพราะฉะนั้นไม่น่าจะไปหาเรื่องใคร
อันนี้มุมพี่สาวนะแต่ทีนี้พี่สาวเนี่ยพอเขาโพสต์แบบนี้
ลงในโลกออนไลน์นะครับเพื่อที่จะตามหาว่าใครทำน้องเขา
ปรากฏว่ามันมีข้อความที่มาเม้นใต้ข้อความของพี่สาว
บอกว่า นี่ยังน้อยไปนะ โอ้โหนี่ บอกนี่ยังน้อยไปนะ ค่ะ
ทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันอยู่ดีมาบีบคอผมสองครั้งถามผมว่าอยากมีเรื่องเหรอ
แล้วสมควรไหม ที่ต้องโดนแบบนี้ก็อยากเป็นนักเลงเอง อันนี้คนมา อืม
ใต้โพสต์ของพี่สาว เราก็เอ๊ะมันยังไงกันนะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรา
ก็เลยติดต่อไปยังคนที่เขามาโพสต์ตอบโต้กับพี่สาวของคน
เจ็บ รู้ชื่อแล้วนะเขาชื่อบอยอายุยี่สิบหกปี เป็นคู่กรณีกับคนเจ็บก็
แล้วกันนี่ฮะชื่อเล่นจริงชื่อนามสกุลจริงอะไรขอปิดไว้ก่อนนะ
เอาเป็นว่าสมมุติว่าชื่อบอยอายุยี่สิบหกปีเขาบอกว่าคืนเกิดเหตุ
คือวันเสาร์ที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาคืนนั้นเข้าไปเที่ยวผับแห่ง
หนึ่งในตัวเมืองกาลสิน กำลังนั่งดื่มกินอยู่กับเพื่อนรวมห้าคน
ซึ่งเขาเป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่ม อีกสี่คนเป็นผู้หญิงหมด
จู่คนเจ็บซึ่งชื่อนายแฮคเกอร์เข้ามาผลักแล้วมาบีบคอ
เขาจนติดกำแพง กล่าวหาว่าเขาอะไปตบหัวในแฮคเกอร์ ค่ะ ซึ่ง
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปตบหัวอะไรใครเลยนายแฮคเกอร์
บีบคอเขาอยู่สองครั้งแล้วก็ถามว่าอยากมีเรื่องเหรอแล้วอ้าง
ตัวด้วยว่าเป็นตำรวจ หลังจากนั้นก็มีกาดของผับเข้ามาห้าม
แต่นายแฮคเกอร์คนเจ็บก็ไม่ยอมแล้วก็บอกว่า เขาบอกว่า
ใช้คำพูดแบบนี้นะมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครค่ะกูสามารถปิด
ผับได้เลย นี่หลังจากนั้นนายแฮคเกอร์กับกาดของผับก็มี
ชกต่อยกัน ชายที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่ามันมีการหยุดยื้ออ่า
ยื้อยุดกันแล้วพากันไปมีเรื่องชกต่อยต่อที่บริเวณหน้าผับซึ่ง
ตอนนั้นมีกาดของผับอยู่ประมาณเจ็ดคน พร้อมกับ คนอื่นที่มัน
ไส้ในแฮคเกอร์เพราะไปกร่างในผับไว้หลายราย อืมค่ะ ที่มีมาร่วม
วงด้วยเนี่ยรวมกับกาดเจ็ดคนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะประมาณ
กว่าคน ขณะที่เพื่อนของนายแฮคเกอร์มาด้วยกัน รวมสามคน
ก็มาช่วยนายแฮคเกอร์ แล้วก็มันมีการทำร้ายร่างกายกันจน
เกิดการบาดเจ็บดังกล่าว ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรายืนยันว่าคน
ที่รุมทำร้ายไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลยเพราะว่าเขาไปกับเพื่อน
ผู้หญิงอีกสี่คน และยืนยันว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่ไปหาเรื่อง
ใครด้วยแต่อยู่ดีคนเจ็บมาบีบคอมาหาเรื่องเขาก่อน กาดของ
ผับก็เลยมาช่วยเหลือก็เท่านั้น
ทำร้ายเขาอะไม่ได้เป็นกลุ่มเพื่อนเรา ครับ แต่ว่าเป็นกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มกาดที่อยู่ ใช่ใช่ครับคนนั้นน่ะลง
มาจะตีผู้จัดการครับก็ตีก็จะโชคอยู่ก็โชคอยู่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนเขาทีนี้กาดเห็นกาดก็เลย
จัดให้ นี่เขาบอกกาดจัดให้ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับกาดในร้านน่ะนะคะอืม
อยู่ในเหตุการณ์น่ะนะคะก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
มันมีลูกค้าในร้านมาบอกว่าถูกนายแฮคเกอร์ทำร้ายร่างกาย
ก็เลยเข้าไประงับเหตุแล้วไปบอกนายแฮคเกอร์ว่ากลับบ้านไปเถอะ
เพราะว่าช่วงนั้นผับก็ปิดพอดี แต่นายแฮคเกอร์กับพวกอีกสามคน
ก็ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายไม่ยอมกลับ แล้วก็กลางว่าเป็นตำรวจ
สั่งปิดผับได้เลยนะแล้วก็ทำตัวแบบโอ้โหใหญ่ไม่กลัวใคร
ก็เลยชุนละมุนกันเกิดขึ้นนะคะทั้งกาดผับ
ทั้งคนในร้านที่ไม่พอใจในแฮคเกอร์กับพวกที่มาก่อกวน
ก็เลยมาร่วมรุมกันอยู่ที่หน้าร้าน กาดของผับยืนยันว่าเรื่องนี้เคลียร์กันจบไปแล้ว
กาดเองไม่ได้ผิดอะไรทำตามหน้าที่ ก็เลยคิดว่าที่มีการโพสต์เอาไว้แบบเนี้ย
พี่สาวของนายแฮคเกอร์คงไม่รู้เรื่องมั้งว่าจริงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยโพสต์เอาไว้ในลักษณะแบบนี้ อืม ทำท่าอะไรยังไงทำไมถึงไปตีกันได้คะ
เมาแล้วพูดใหญ่แล้วก็ไม่กลัวใครลักษณะอย่างนี้
เป็นการคำพูดที่เป็นออกมาลักษณะอย่างนี้ คือมองใครเป็นตัวเองเป็นนักเลงใหญ่ไปหมด
อะไรลักษณะนี้เป็นเป็นคล้ายๆเหมือนกับคนเมาแล้วไม่กลัวใครอะไรลักษณะอย่างนี้
ตัวนี้เหตุมันเริ่มก็คือเสียงดังแล้วก็เมาแล้วก็เริ่มมา วิ่งวิ่งใส่
ทางทางทางนี้ก่อนมันก็มันเลยชุลมุนกัน ทางฝั่งนู้นเองอะเขาเขายังโพสต์อยู่เลย
ว่าเขาแบบบาดเจ็บนู่นนี่นั่นทางฝั่งเราเนี่ยได้มีการไปเจรจาพูดคุยอะไรกันยัง ไม่
เพราะเราเราไม่คิดว่าเราผิด เพราะว่าเราทำงาน เราทำงานเราดูลูกค้า
เพราะว่าทำงานตรงนี้ทางคนทำงานกลางคืนเขาจะรู้เลยว่าเออ
มีเรื่องกับกลุ่มลูกค้าไม่ได้เด็ดขาดถ้าใครมีเรื่องก็ต้องโดนไล่ออก
นี่คือนี่คือจรรยาบรรณของคนงานกลางคืนเขาถ้าลูกค้าไม่มากระทำพนักงานก่อนเนี่ย
คงจะไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น นี่ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีไป ไล่สัมภาษณ์ตรวจสอบมา กาดของผับนะฮะที่ให้ข้อมูล
ฟังเสียงนึกว่าทานอสแนวเวนเจอร์ ต้องปรับเสียงนิดนึง
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอะแล้วยังไงอะแล้วพี่สาวเขาออกมาโพสต์ยังไง
ค่ะนะเพราะว่าบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนเงียบ
ไม่น่าจะไปหาเรื่องใครทำไมใครเป็นคนทำน้องขนาดนี้
เราก็เลยถามกลับไปยังพี่สาวของคนเจ็บอีกรอบหนึ่งบอกว่าอ้าว
ทีนี้เขาบอกว่าอย่างนี้แล้วไปอ้างว่าเป็นตำรวจด้วย
ซึ่งพี่สาวของคนเจ็บ ไม่ขอออกความเห็นไม่ขอบอกกันแล้วกันว่าน้องเป็นตำรวจจริงหรือไม่
แต่บอกว่าคือทุกคนไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร
มันก็สามารถมีเรื่องกันได้ทั้งนั้นนั่นแหละ
แล้วประเด็นที่เขาบอกว่าฝั่งเราเป็นตำรวจด้วย
แล้วก็เหมือนแบบมันเป็นเราเองที่เราไปกล่างหาเรื่องเขาเอง
แล้วก็โดนตีอันนี้คือจริงไหมพี่เอาเอาอันนี้หนูเอามาจากไหนอะ
เอาแค่ประเด็นนี้ก่อน หนูเอาข้อมูลมาจากไหนอะ
เพราะว่าคนในพื้นที่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาว่าอย่างนั้นกันนะสิ
ก็เลยอยากจะให้ พี่แก้ สี่ ต่อหนึ่งมันมันไม่น่าจะพี่ไม่แน่ใจอะกระบวนการนี้พี่ไม่รู้ว่าว่าอะไรยังไงไงพี่ก็เลยตอบไม่ได้มันจริงหรือเปล่าพี่ตอบไม่ได้ไงว่าจริงหรือเปล่า
เพราะว่าการที่แบบพี่ว่าคนเรามันจะหาเรื่องกันได้
มันอาจจะจบในผับเขาอาจจะแบบขอโทษขอโพยกันไปแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าแต่ว่าอีกคนอาจจะไม่จบไงพอพอไม่จบ
มันไม่รู้ว่าอาจจะต้องแบบออกมาคุยกันข้างนอกแล้วเขาก็แบบ
ลามปามมาแบบตกเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่า ส่วนเรื่องของคดีความนะครับ
ตำรวจในพื้นที่บอกว่าก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านนะครับ
สอบปากคำพยานต่างเพื่อหาหลักฐาน เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังให้ข้อมูลไม่ตรงกัน ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่คนเจ็บ อ้างว่าเป็นตำรวจ แล้วไปเมาไปหาเรื่อง
ไปก่อเหตุทะเลาวิวาสขึ้นมาจริงถ้าเป็นตำรวจจริงเนี่ยนะ
ก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยเพิ่มเติมด้วยอ่าอันนี้เป็น
เป็นกรณีนี้ที่ทั้งสองฝ่ายให้ข้อมูลแบบนี้ ค่ะ